ข่าวนี้มาตั้งใจฟังกันดีๆเขาบอกว่าไม่ได้เลยนะสังคมไทยเรานี่นะเรื่องผัวเขาเมียใครแบบนี้ผิดศีลธรรมอะไรแบบนี้คนไม่ชอบกัน นะโดยเฉพาะตอนนี้มันมีกระแสข่าวร้อนมากๆเลยนะหลังจากที่มีสายสืบโซเชียลค่ะตามขุดจากข่าวลือนักร้องเสียงนุ่มซอฟต์ร็อกควงเมียน้อยเที่ยวค่ะ ญี่ปุ่นไปซ้ำรอยกับเมียหลวง
หลายเพจเขาพาดหัว มาแบบนี้ จุดกำเนิดมาแบบนี้คุณผู้ชมคราวนี้ค่ะสายสืบสายขุดในโลกโซเชียลไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ เรื่องแค่นี้ไม่รู้ไม่ได้งานนี้ก็เลย มีภาพ ยืนยันระบุขึ้นมาเรื่อยๆว่านักร้องร็อกเสียงนุ่มที่เป็นข่าวเนี่ยน่า จะใช่แหละหนุ่มวงกลาแล้วเมื่อวานนี้เองค่ะตั วของพี่หนุ่มวงกลาเองก็ออกมาไลจุดกำเนิดมาจากอันนี้อืมอืม จริงเห รอ เออ โอ้โฮฟ์ชี้แจงถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเจ้าตัวยอมรับกับเอ่อเรื่องนี้นะคะยอมรับผิดเลยแล้วก็พร้อมขอโทษที่ทำให้ครอบ

ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เธอแล้วก็ยืนยันว่าความจริงยังไงมันก็คือความจริงอะอะไรผิดอะไรถูกตัวเธอก็ขอให้ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะเพราะว่าถ้าฝ่ายชายคิดจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้คงพูดไปตั้งนานแล้วมั้งไม่ต้องรอให้ถึง
หลังจากนี้ค่ะตัวเธอจะขอ move on หมดเวลาอ่อนแอแล้วขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขกับลูกแล้วเธอก็ติดแฮชแท็กตรงนี้ไว้ด้วยคุณผู้ชมแฮชแท็กเมียหลวง ทีมเมีย หลวงล่าสุด ค่ะทีมบันเทิงไทยรัฐ ก็ได้รับคำยืนยันจากทนายชัยพัฒน์นะคะ อ๋อ ทีม เมียหลวง คำ นี้เหรอ ค่ะ อ๋อ อืม
เป็นทนายของคุณจูนภรรยาของพี่หนุ่มกะลานี่แหละ
บอกว่าคุณจูนเนี่ยเข้ามาปรึกษาแล้วก็เตรียมฟ้องเรียกค่าเสียหายจากบุคคลที่สามเนี่ย
เป็นจำนวนเงินสิบล้านบาทนะ
เห็นบอกว่าให้เวลาสามวันใช่ไหมสามวันถ้าไม่ได้สิบล้านเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวกันแน่นอน
เพื่ออะไรเพื่อเรียกร้องศักดิ์ศรีและเป็นการยืนยันด้วยว่าที่ผ่านมา
เธอไม่เคยยินยอมกับเรื่องนี้ไม่เคยยินยอมให้มีอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตคู่
หลังจากนี้ค่ะภายใน หนึ่งถึงสอง วันอย่างที่บอกไปให้เวลาคู่กรณีติดต่อมาเพื่อไกล่เกลี่ย
แต่หากว่าคู่กรณีนะยังนิ่งเฉยนะก็ไปเจอกันได้ที่ศาลค่ะ
โอ้โหเห็นบอกฟ้องค่าเสียหายสิบล้านเลยป่ะเนี่ย

โอ้โหรอติดตามต่อไปนะคุณผู้ชม